ลูกค้าเวลามาเขาจะมีเขาจะโทรศัพท์มั้งบอกบอกกันไปอะปากต่อปาก ปากต่อ
สูตรขนมจีนของคุณแม่มันเด่นยังไงครับน้ำยาจะเข้มข้นครับที่นี่จะมีน้ำปลาร้า

ความพิเศษของเส้นสปาเกตตี้ของเวอร์เฟโนนี่พิเศษอย่างไรครับ

สวัสดีแฟนรายการที่กำลังรอชมรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องอยู่ทั่วประเทศนะคะ
แน่นอนว่าทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ด โมง
คุณผู้ชมจะได้พบกับเราเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะออกเดินทางไปเรียนรู้ที่มา
และเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ
โดยสัปดาห์นี้นะคะคุณน็อตวรริศเฟื่องอารมณ์นักเล่าเส้นของเรา
ได้รวบรวมเมนูเส้นอนาชาติจากหลากหลายจังหวัดในประเทศไทย

ซึ่งไฮไลท์ที่เราเตรียมไว้ในวันนี้มีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำสไตล์บ้าน
เพราะเขาเปิดขายอยู่ใต้ถุนบ้านตัวเอง
แต่ด้วยความอร่อยและราคาย่อมเยาว์จึงทำให้เป็นเจ้าดังขายดี
ใจนักชิมทั่วอำเภอหัวหินมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ
จากนั้นนะคะจะพาเดินทางสู่จังหวัดเพชรบูรณ์
เพื่อไปสืบสาวตำนานเส้นขนมจีนกับน้ำยาปลาร้า
และการรับประทานขนมจีนแบบพื้นเมืองของชาวเมืองลมเก่า

สปาเกตตี้สไตล์โกเบต้นตำรับแท้จากญี่ปุ่นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
และเพื่อเป็นการไม่ทำร้ายคุณผู้ชมให้ทนหิวไปมากกว่านี้
เราจะส่งต่อหน้าที่สำคัญนี้ให้กับคุณน็อต
พาไปอร่อยกับเมนูเส้นอนาชาติ
เมนูแรกกันเดี๋ยวนี้เลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมครับขึ้นชื่อว่าของอร่อยนะครับไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนและลึกลับขนาดไหน
ป่าฝ่าดงไปทานให้ได้ครับเช่นเดียวกับร้านนี้นะครับเป็นร้านที่อยู่ในซอยเล็กครับ
อยู่ใต้ถุนบ้านของตัวเองต่างหากเชื่อไหมครับว่าเขาเนี่ยขายเส้น
ก๋วยเตี๋ยววันละ สิบ กิโล แถมเคยขายหมดเพียง
มาก่อนหรือเปล่า ที่แรกก็เปิดที่นี่เลย แล้วตอนแรกทำอย่างไรให้คนรู้จัก ไม่เคยจ้ะ ใช่
เตี๋ยวคนก็เริ่มรู้จักจากการขายของทอดแล้วใช่ของทอดขายดีไหม
ก็ยังไม่ค่อยดีเพราะถนนมันยังไม่เป็นแบบนี้
ถนนเป็นถนนดิน ใช่แล้วก็ยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ อ๋อเมื่อก่อนเป็นถนนดินเป็นซอยเล็กเป็นถนนดินเลยอ่า
แล้วทำไมถึงคิดมาขายก๋วยเตี๋ยว อยากทำ อยากทำ
เรามีสูตรเหรอเราเอาสูตรมาจากไหน หัดทำเองเลย ไม่มีหัดทำ ใช่
ตอนขายแรกแรกเป็นยังไงคนเยอะไหมยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อืม
เพราะว่าถนนมันยังไม่ค่อยเจริญแล้วก็โรงพยาบาลก็ยังไม่มี
สารโลไม่มีราชมงคลอะไรก็ไม่มีอืมคนยังไม่ค่อยรู้จักครับผม.
ใช่ก็เปิดขายไปอย่างนั้นอะใช่ก็เรือใต้ถุนบ้านนี่แหละใช่
ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนเลย เอาที่นี่เลย ไม่เคย ใช่
ใช้เวลานานมากกว่าคนจะรู้จักเรา เกือบเกือบสิบปีแล้วอุ้ย
จริงเหรอ เพราะว่ามันเพิ่งจะมาถนนเพิ่งจะมาทำเมื่อตอน สี่ห้า ปีเนี้ย
อืม อืมแล้วเมื่อก่อนขายใครอะ ก็ขายชาวบ้านขายคนที่ประมาณนั่นแหละ.
เมื่อก่อนขายของทอดมาสองสามปีแล้วก็ขายมาแบบก๋วยเตี๋ยวหมู อืม
สองวันเนื้อสองวันไก่สองวันเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อย เปลี่ยนไปเรื่อย
กระทั่งมาอยู่จุดเนี้ย แล้วตอนนี้เราขายก๋วยเตี๋ยวอะไรอะ
หมูน้ำใส น้ำใสต้มยำเย็นตะโฟ หมูน้ำใส
อาทิตย์ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับหมู จุดที่ทำให้ร้านเรามีคนรู้จักและโด่งดังคนเยอะขนาดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
ลูกค้าเวลามาเขาจะมีเขาจะโทรศัพท์มั้งบอกบอกกันไปอะปากต่อปาก
ปากต่อปาก หนึ่งปากต่อปากสองให้ social network ที่ลูกค้ามา เช็คองค์เช็คอินอะไรก็ว่าใช่ ใช่ ใช่
เขากินเขาจะบอกต่อต่อต่อต่อกันบางคนถามว่าอ้าวรู้ได้ยังไงเขาบอกเขาดูจากเฟสอะไรอย่างเงี้ย
จากเฟซบุ๊กก็เลยกลายเป็นร้านดังเพราะว่ามายากเหลือเกินอยู่ในซอยลึกลับเหลือเกิน
แต่ไม่น่าเชื่อว่าคนเยอะจริงไม่ใช่แค่ความลึกอย่างเดียวที่ทำให้น่าค้นหา
รสชาติก๋วเตี๋ก็ต้องอร่อยเช่นกันถูกไหมใช่ใช่
ถ้างั้นขอบุกเข้าไปในครัวเลยได้ไหม ไปเลยจ้า ได้ได้จ้ะ
โอ้โหนี่ขนาดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดขายกันง่ายใต้ถุนบ้าน
แต่ก็ยังมีลูกค้าทั้งลุงป้าน้าอาหรือแม้กระทั่งหนุ่มสาววัยนักศึกษา
อุดหนุนกันแน่นใต้ถุนไปหมดค่ะ
เรียกว่าตั้งแต่เปิดร้านไปจนหลังเที่ยง
เก้าอี้และหน้าร้านเนี่ยไม่เคยจะว่างเว้นจากลูกค้าเลย
แต่ก่อนจะขายดีจนไม่เหลืออะไรให้เราได้ล้วงลึกเคล็ดลับความอร่อยกัน
ก็ต้องรีบไปบุกหน้าเตาล้วงเอาที่มาของความอร่อย
มาฝากคุณผู้ชมให้ได้ก่อนแล้วล่ะค่ะ
เอาล่ะบุกเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับเรามาดูเส้นก่อนดีกว่านะ
บอกว่าร้านนี้นี่ขายดีมากใช้เส้นวันละกี่กิโล
เส้นเล็กวันธรรมดาเจ็ดโลวันเสาร์ที่จะขึ้นเป็นแปดกิโล
เส้นใหญ่โลครึ่งบะหมี่วันละสี่ถุง
คือเส้นขายดีที่สุดคือเส้นเล็กเส้นเล็กของเราพิเศษยังไง
เส้นเล็กมันมันไม่ลื่นอ่ามันไม่ลื่นมันเป็นเส้นเพชรมันไม่ลื่น

เขามาส่งที่ตลาดก็ใช้เลือกใช้เส้นของจังหวัดเพชรบุรี
เพราะว่ามันจะไม่ลื่นไม่ลื่นไม่ติดคอไม่ติดคอไม่เป็นก้อน
ไม่เป็นก้อนนะเวลาลวกทิ้งไว้นานมันไม่เกาะกันใช่ไหม

นี่คือเส้นเล็กนี้ใช้เยอะสุดแล้วก็มีเส้นใหญ่เส้นหมี่อะไรก็ว่ากันไป

ก็มีลูกชิ้นหมูตับปลาแผ่นปลาแผ่นหมูสับ

เอาปั้นในน้ำซุปแล้วมันจะออกหวานหวานนิดหน่อย

หมูสับใช้วันละเจ็ดกิโลถ้าเสาร์อาทิตย์ก็แปด

ก็มีถั่วตั้งฉ่ายกระเทียมเจียวแล้วก็พริกไทย
แค่นี้เองหรอโอเคแบบนี้น้ำซุปกันดีกว่าละน้ำซุปเป็นยังไงมันอยู่ด้านหลัง

ใส่น้ำกระเทียมซีอิ๊วขาว น้ำกระเทียม

กระเทียมดองจ้ะใส่ทั้งขวดทั้งแก้วเลยอะ

เคตกใจนึกว่าใส่ขวดลงไปแล้วใส่แก้วลงไปด้วย.
น้ำกระเทียมขวดก่อนกระเทียมแก้วใส่ทีหลัง

นี่คือเคล็ดลับนะมีกระทงกระเทียมสองแบบแล้วก็มีกระดูกใช้กระดูกอะไร

น้ำตาลซีอิ๊วขาว เกลือ ซีอิ๊วขาว

ตื่นตื่นตอนตีห้าครึ่งก็เคี่ยวมาเรื่อยๆ
ประมาณสองโมงเช้าอะมันจะได้ที่

เวลาใช้ทีก็ต้มให้เดือดแบบนี้พร้อมที่จะเสิร์ฟเลย

งั้นตอนนี้ต้องขอลองชิมแล้วล่ะว่าจะอร่อยอย่างสมคำล่ำลือหรือเปล่า

หนึ่งที่ทำเลยนะเดี๋ยวไปรอ โอเค ได้ ช่วงสะอาดคอนเฟิร์มสนับสนุน
โดยไลปอนเอฟทุกหยดสะอาดใสขจัดคราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์
ติดจาน เอาล่ะก่อนจะไปเช็คความอร่อยนะครับ

ต้องถามถึงร้านพี่ใจเนี่ยให้ความสำคัญต่อจานชามแค่ไหนครับ
เราให้ความสำคัญมากๆพอกับเรื่องความอร่อยเลยค่ะ
ถ้าไม่อร่อยไม่สะอาดลูกค้าอาจจะไม่กลับมาทานที่ร้านเราอีก
งั้นเรามีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดจานชามอย่างไรบ้างครับ
ด้วยความที่ร้านของเรามีลูกค้าเข้ามาตลอด
ทำให้บางครั้งจานชามไม่พอเราเลยต้องล้างทันทีค่ะ
ซึ่งการที่ต้องล้างชามแข่งกับเวลาแบบนี้
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจึงสำคัญมาก
เราเลยเลือกใช้ไลปอนเอฟสูตรอนามัย
เพราะสามารถล้างจานชามได้สะอาด
ไม่ให้มีกลิ่นคาวและคราบมันหลงเหลือ
แถมยังไม่ทิ้งกลิ่นน้ำยาล้างจานไว้อีกด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า
จะได้ทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยในภาชนะที่สะอาดแน่นอนค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นต้องขอตรวจสอบหน่อยแล้วกันนะ
ว่าสะอาดจริงหรือเปล่า

แล้วก็จานนี้แบบสะอาดจริงจริงนะครับผมอะ
สะอาดไร้คราบมันไม่มีกลิ่นคาวอีกด้วย

ไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจานนะครับก็ขอรับรองว่าร้านก๋วยเตี๋ยวใต้ถุนเป็นร้านสะอาด confirm อ้าวยังไม่พอนะครับเรายังมอบ gift set ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลบอนเอฟให้ใช้ที่ร้านด้วยครับ ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาชิมกันว่ารสชาติของก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
แบบบ้านที่เปิดขายใต้ถุนบ้าน

เผ็ดมาก เผ็ดนะจ๊ะ เผ็ดเค็มๆ
เผ็ดมากเลยเหรอคนใส่เยอะไหมแค่นี้พอเนอะ
โหเผ็ดจริง ใส่นิดเดียวเอง
เผ็ดมาก เผ็ดจริง นี่ใส่นิดเดียวนะเกือบพลาดใส่ทั้งช้อนแล้ว
แต่ว่ามันมีความหอมของพริกอยู่